มันเป็นแคปชั่นยอดฮิตมากเลยในโลกออนไลน์

ดื้อช้างป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
หยอกรถเก๋งแต่หยอกแรงไปหน่อยค่ะ
ทั้งเบียดทั้งคร่อมล่าสุดทับรถแล้วจ้า
นักท่องเที่ยวเนี่ยอกสั่นขวัญแขวนกันเป็นแถวเลยนี่ดูดู
ดื้อเดินมาหารถคันนี้เอาตัวเบียดก่อน
เขาคิดว่าเขาตัวเท่าพุดเดิ้ล
งาเขาก็ยาวเนี่ยพี่ดื้อเอาตัวถูรถสักพักเดินคร่อมรถแบบนี้เลยอะค่ะ

ขึ้นคล่อมแล้วก็ขยมเลยค่ะ

เพราะดีนะคันนี้ขับหนีออกมาได้ทันโดยที่พี่ดื้อก็ยังไม่ทำอะไรมากไปกว่านั้น
ไม่ได้แบบว่าหงุดหงิดหรืออะไร

นี่เป็นคลิปที่แชร์กันในโลกโซเชียลนะคะ
ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเขาระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าล่าสุดช้างทับรถจ้า
ก็ปักหมุดค่ะว่าเป็นช้างป่าเขาใหญ่นะคะที่พื้นที่ของจังหวัดนครราชศรีมา
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้
นายบดินจันศรีคำกลุ่มอนุรักษ์สัตว์ป่าบอกว่า ช้างตัวเนี้ยชื่อว่าพี่ดื้อ
เขาชื่อดื้อแหละแต่เรียกให้น่ารักหน่อยว่าเป็นพี่ดื้อเป็นช้างป่าเขาใหญ่
พี่ดื้อเนี่ยเดินเล่นอยู่ริมถนนบริเวณหนองงูเห่าก่อนถึงจุดชมวิวบนถนนธนรัฐกิโลเมตรที่ สามสิบ ค่ะ
แล้วช่วงเกิดเหตุผู้ชายสองคนขับรถคันนี้ผ่านมาพอดี
พี่ดื้อคงอยากจะหยอกนักท่องเที่ยวคืออยากเล่นด้วย
พี่ดื้อมาเดินชมวิวเจอคนก็เลยโอ๊ยเล่นด้วยหน่อยนะ
ก็เลยเดินเข้าไปเบียดเบียดเดินเข้าไปคร่อมแล้วก็เนี่ย

คุณถ้าเกิด คิดสภาพ ดิถ้าเกิด มันนั่งทับไปเลย อะ ทั้งงานที่ออกมา เพื
เออยังเห็นไหมเขาก็รู้เขาก็ไม่นั่งทับไปเลยเนี่ย
จังหวะที่เขาเบียดเล่นอยู่เขาติดแฮชแท็กให้ด้วยนะพี่ดื้อ

หยอก หยอกแรงจังฮะ หยอกเออเพราะว่าทางคุณบดินทร์เขาก็บอกว่า
ดื้อไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายเลยดูจากท่าทีแล้วนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยไปสอบถามรายละเอียดกับผู้ประสบเหตุเหมือนกัน
แต่ว่าก็เขาก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังค่ะก็ขับรถออกไปทางด่านปากช่องเลย
สวัสดีครับผมชื่อดื้อครับออกไม่ได้อายุประมาณสามสิบห้าปีแล้วขอเปลี่ยนเสียง
ผมอายุประมาณ สามสิบห้า ปี ปกติแล้วผมจะออกมาทักทายนักท่องเที่ยวช่วงใกล้หน้าหนาวเป็นต้นไปครับ
ผมชอบเล่นกับรถคันเล็กตั้งแต่ผมยังวัยรุ่น
แต่ผมไม่เคยทำร้ายนักท่องเที่ยวนะครับ
จึงอยากให้นักท่องเที่ยวปฏิบัติตัวเพื่อผมพี่น้องช้างป่า
โดยหยุดรถให้ห่างจากช้างสามสิบเมตร
และถอยรถรักษาระยะเมื่อช้างเข้าใกล้
ติดเครื่องยนต์เอาไว้เสมอเมื่อพบช้างในเวลากลางคืน
ให้เปิดไฟไว้เสมอห้ามเปิดไฟกระพริบ
อย่าจอดรถและเข้าใกล้ช้างเด็ดขาด
ข้อสำคัญก็คือห้ามจอดรถเพื่อถ่ายรูปเด็ดขาด
เพราะมันจะเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยวเอง
และก่อให้เกิดความเสียหายกับรถยนต์ของนักท่องเที่ยวด้วย
ดื้อเขาฝากมาบอก
ซึ่ง คุณบดินเขาก็บอกว่า
คุณบดินเนี่ยจริงแล้วรู้จักกันในชื่อของน้าหมูสาริกา
คนนี้เป็นคนเดียวกันกับที่เห็นเหตุการณ์
ดื้อช้างป่าเขาใหญ่ทับรถนักท่องเที่ยวนี่แหละอืม
คนนี้คนนี้คนนี้คือคนนี้คือพี่หมูน้าหมูสาริกานะคะ
ทีนี้เขาก็ออกมาเตือนนั่นแหละนะว่าให้ระวังพี่ดื้อกันหน่อย
คือช่วงหน้าหนาวอย่างนี้ช้างป่าชอบออกมาเดินเล่น
ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะคะถ้าเจอช้างอะไรอย่างนี้
ก็พยายามหยุดหยุดเอาไว้ให้ช้างไปก่อน
อย่าคิดว่าเรามาก่อนเราต้องได้ไปก่อนนะคะ
เพราะตัวเขาใหญ่กว่าเราสู้เขาไม่ไหวค่ะ
นี่เห็นไหมเขาบอกไว้สัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความหมาย
หนึ่งชีวิตของเขากับเราไม่ได้ต่างกัน
ทีนี้น้าหมูเนี่ยเขาโพสต์ภาพภาพหนึ่งด้วยคุณผู้ชมอยากให้ไปดู
นี่ หลบหน่อยชะนีจะข้าม
วิ่งเร็วใช่ เอ็นดูไหมคือ อ๋อเป็
นี้เขามีเอกลักษณ์ด้วยการแบบยกมือใช่
ชะนีข้ามถนนค่ะคุณค่ะ
คือมันกำลังจะข้ามถนนแล้วมันหวิดจะถูกรถชน
ที่โพสต์ภาพนี้เพราะอยากจะย้ำเตือนนักท่องเที่ยวว่า
เวลาคุณขับรถมาบริเวณพื้นที่อุทยานแห่งชาติ
ไม่ว่าจะจังหวัดไหนที่ไหนก็ตาม
ระลึกไว้เสมอว่าเราเข้าไปที่บ้านของเหล่าสัตว์สิ่งมีชีวิตต่าง
เขาอาศัยอยู่ในป่าเพราะฉะนั้น
รอแล้วก็ระมัดระวังอย่าใช้ความเร็วนะคะ
เพราะว่าเนี่ยบางทีเนี่ยสัตว์เขาข้ามไปข้ามมาเช้า

คุณต้องให้เขาไปก่อนเพราะนั่นคือบ้านของเขานะคะ

คือตักกะอันนี้ใช้ไม่ได้นะที่บอกว่าถ้าเจอสัตว์ให้ขับชนอะ

แล้วก็อยากให้นักท่องเที่ยวยึดหลักปฏิบัติสี่มด้วยเขาบอก

และม สี่ ไม่ส่งเสียงดังนะคะ
เขาบอกว่าเจอช้างคือโชคดี
แนะนำให้เจ้าของรถเก๋งเอาทะเบียนตัวเองไปซื้อลอตเตอรี่ครับ

เดี๋ยวรอดูมีเลขไหม